คุณผู้ชมครับความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ผู้รับเหมาก่อสร้าง
คนหนึ่งที่ไปรับเหมาก่อสร้างคฤหาสหรูย่านตลิ่งชัน
แล้วก็ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเยี่ยมเอาศพไปทิ้งไว้อยู่ใต้บ้าน
แล้วก็เอาปูนนั้นโบกทับไว้เป็นการอำพลางศพ
ล่าสุดตำรวจจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้ว
บางส่วนบางส่วนยังคงหลบหนีอยู่นะครับแต่ว่ามูลเหตุในการก่อเหตุ
ยังไม่แน่ชัดส่วนแม่ของผู้ตายเดินทางมาดูศพ
เจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ
เป็นสถานที่ที่สิทธิโชคสารโรธมารับเหมาก่อสร้าง
หารายได้เลี้ยงตัวส่งเสียเลี้ยงดูครอบครัว
กระทั่งวันหนึ่งเขาขาดการติดต่อ
ครอบครัวเริ่มสงสัยจึงออกตามหา
ยังสถานที่ที่เขาทำงาน
พบรถกระบะจอดอยู่ยิ่งทำให้มั่นใจ
ว่าเขาไม่ได้ไปไหนไกลจากสถานที่แห่งนี้
ใต้ถุนอาคารสองชั้นลักษณะก่อสร้างเป็นร้านกาแฟขนาดใหญ่
มีฟูกที่นอนพิงกำแพงเป็นจุดต้องสงสัย
มีกลิ่นเหม็นเน่าและมีแมลงวันจำนวนมากบินมาเกาะ
ตำรวจสนบางเสาทงและเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าตรวจสอบ
ปูนที่โบกไว้ออกพบเป็นโพรง
โดยศพสิทธิโชคถูกซุกซ่อนอยู่ในนั้น
สภาพศพนุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียวใบหน้าถูกตีจนเละ
กระโหลกศีรษะเปิดขาซ้ายมีบาดแผลชะกัน
ห่อด้วยผ้าม่านสีครีม
ขณะที่ผู้เป็นแม่หัวใจสลาย
รับไม่ได้ที่เห็นสภาพศพลูกชายถูกคนร้ายฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
แม่ก็สลดใจนะ ว่าเออภาวนาว่าอย่าให้เป็นมันอย่าให้เป็นมันแต่พอขุดที่
ก็หัวอกก็เนอะความเป็นลูกอะมันไปไม่ได้
นะ มันใจสลายอะว่าเป็นวันแล้ว ก่อนหน้านั้นน่ะลูก ก่อนที่หน้าเขาเสียที่แม่โทรศัพท์ไปอะคืนนั้นน่ะนะ แม่
ขวัญแม่มันมีเสียงมาเรียกอะ

แม่บอกว่าเป็นลางแล้วแล้วเนี่ยมันต้องมีเหตุแล้ว
ตำรวจคาดเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นกลางคืนวันที่แปดกรกฎาคม
ภาพวงจรปิดภายในบ้านช่วงสี่ทุ่ม
เห็นทรงพลกับจวะคนงาน
เดินไปชวนผู้ตายออกมานั่งดื่มเหล้า
แต่จุดที่นั่งดื่มเหล้าไม่มีกล้องวงจรปิด
จากพยานหลักฐานตำรวจขออนุมัติหมายจับ
จวะลาหูเมอเนอร์หรือพงเทิดไทย
ทรงพลตะปิงและธีรวัตรสุขราช
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
และร่วมกันซ่อนเร้นทำลายศพ
ทรงพลและธีรวัตรให้การตรงกัน
ว่าระหว่างดื่มเหล้าจะวะใช้มีดฟันสิทธิโชคที่คอสองครั้ง

จากนั้นจวะใช้มีดข่มขู่ให้ทรงพลและธีรวัตร
นำร่างสิทธิโชคที่ขณะนั้นยังไม่เสียชีวิต
ห่อด้วยผ้าม่านมาที่พื้นดินข้างตัวบ้าน
จากนั้นจวะใช้จอบฟาดสิทธิโชคจนเสียชีวิต
แล้วนำศพเข้าไปใต้ตัวบ้านใช้แผ่นปูนปิดก่อนหลบหนี
ทรงพลและธีรวัตรถูกจับกลุ่มดำเนินคดี
ส่วนจวะตำรวจอยู่ระหว่างติดตามจับกลุ่ม
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน